นางสาวบุษรันทองชิวชื่อเล่นชื่อน้ำตาลครับ
เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพัน
และคุณแม่สุขใจธีระเมธีกุล
มีพี่น้องรวมกันสามคนนะครับ

คุณพี่น้ำผึ้งพิมรดาทองชิว ตอนนี้สมรสกับพี่เต้กิตทีทัศน์ก้องภพจิรพันธ์
มีบุตรสาวหนึ่งคนก็คือน้องไอริสเป็นคนที่ร้องเพลง
มีน้องสาวอีกหนึ่งคนก็คือน้องน้ำทิพย์ณัฐมนทองชิว
ซึ่งน้ำตาลนั้นเป็นบุตรคนกลาง
มีผลงานในวงการบันเทิงมากมายครับ ทั้งผลงานเพลงและก็ละครนะครับ
ผลงานที่สร้างชื่อก็คือซิทคอมผู้กองเจ้าเสน่ห์จากบทของหมวดรันครับ
และละครโทรทัศน์ก็คือเรื่องข้ามเวลาหารัก
อุปนิสัยจากการที่เพื่อนๆทุกคนรวมถึงญาติพี่น้องได้บอกกันก็คือ
น้ำตาลเป็นคนร่าเริงครับ มีรอยยิ้มสดใสแล้วก็มองโลกในแง่ดี
ชอบเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็ล่าสุดเนี่ยชอบเรื่องการวิ่งการออกกำลังกายนะครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทางครอบครัวบอกกันเลยก็คือ
น้ำตาลจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้คนรอบข้างไม่มีรอยยิ้ม
เพราะฉะนั้นการที่เขาอยู่เนี่ยเขาจึงอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม
ถึงแม้วันนี้น้ำตาลจะจากไปแล้วก็อยากให้ทุกคนยังคงเก็บรอยยิ้มความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้
รวมถึงได้พูดคุยกับทางผู้กำกับที่จะกลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนครับ น้ำตาลป่วยกระทันหัน
แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ก่อนที่จะย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช
ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
และเมื่อเวลา สองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของเช้ามืดครับ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน
น้ำตาลก็ได้จากไปอย่างสงบนะครับ รวมอายุทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งแน่นอนนะครับนำมาซึ่งความเศร้าแล้วก็เสียใจของทั้ง พ่อแม่ญาติพี่น้อง
รวมถึงเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับ
สิ่งที่เราจะจดจำต่อจากนี้ไปก็คือภาพรอยยิ้มของน้ำตาล
ซึ่งภาพรอยยิ้มก็อยู่ข้างๆนี่เองนะฮะ
สิ่งนี้อยากให้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะจำแล้วก็เก็บไว้ในความทรงจำให้เรานั้น
ระลึกถึงน้ำตาลตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
พระเดชพระคุณรูปนี้ปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ สี่จังหวัด
คือสมุทรสาคร นครปฐม สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี
และโดยสัตว์เชื้อสาย ก็เป็นสายรามัญ
เป็นญาติของผู้วายชนเป็นพระมหาเถระ
ที่มีความเมตตาต่อ ลูกหลานทุกคน
แต่ในโอกาสนี้ผู้ที่จะ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล

ท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติคุณ
เจ้าวาดวัดป้อมวิเชียรโชติการามพระอารามหลวง
เป็นพระมหาเถระที่เปี่ยมด้วยเมตตา

และก็มีความคุ้นเคยเป็นอย่างดียิ่ง
แล้วก็เป็นโดยฐานะญาติของผู้วายชน
ผู้ตายเป็นเหมือนหลานของหลวงพ่อ
วันนี้หลวงพ่อก็เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ถวายความสะดวก
แก่พระสงฆ์ ที่ เดินทางมาร่วมในพิธีวันนี้
เป็นต้นว่า พระครูสิริสารนิวิทย์เลขานุการ
จังหวัดสมุทรสาคร พระครูวรธรรมสาคร
เจ้าวาดวัดสิริมงคล
และคณะสงฆ์จากวัดป้อมวิเชียรโชติการาม
ซึ่งทุกรูป ส่วนใหญ่เลยได้อาศัยอาคารเรียน
โรงเรียนพระปริยัติธรรม ซึ่ง คุณปู่คุณย่าของน้องน้ำตาล
ได้สร้างถวายไว้ที่ วัดป้อมวิเชียรโชติการามแห่งนี้
ก็เป็นภาพที่สวยงาม นำมาซึ่งความ
ปีติใจแก่เจ้าภาพ
วางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับนะโยมนะไม่ต้อง ไม่ต้องรีบร้อน ขึ้นสองด้านลงด้านหน้านะโยมนะขึ้นสอง

โน ธรรม อิเม ธัมมา กุศลา ปัญจ ขันธา รู ปั ขันโต ขันโต สังขา รา

สวัสดีครับสวัสดีครับ

จโย โหสิ
ชโย
อืม
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

แป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงขอรับ แป๊บนึงนะครับ
ป๊บนึงครับ บังแน่
บังแม่

โอเค
ยังยัง